ซึ่งก่อนที่จะเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล

นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า
ก็ได้เดินทางไปกล่าวปราธกฐา
นักศึกษาไทยที่กระทรวงการต่างประเทศ
โดยได้ย้ำถึงความสำคัญของการเชื่อมโยง

และความสำคัญของเยาวชนในฐานะอนาคตของภูมิภาค
ในขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลของนางซูจีก็กำลังถูกจับตามองจากนานาชาติ
ถึงท่าทีต่อการแก้ปัญหาการไร้รัฐ
และการละเมิดสิทธิมนุษยชนของชาวโรฮิงญา
ที่ยังคงเป็นประเด็นสร้างผลกระทบ
ต่อประเทศอื่นในภูมิภาคอาเซียน
ติดตามเรื่องนี้จากคุณณัฐพร เถาตะกูครับ
ห้องวิเทศสโมสรวันนี้เต็มไปด้วยนักศึกษา
จากมหาวิทยาลัยต่างของไทยกว่า สามร้อย คน
ที่มาฟังปราธกฐาพิเศษของนางองซานซูจี
เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
และที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า
นี่คือความปรารถนาของนางซูจี
ที่ต้องการสื่อสารกับคนรุ่นใหม่
ที่เธอบอกว่าเป็นอนาคตของทั้งสองประเทศ
รวมถึงเป็นอนาคตของภูมิภาคและของโลก
นางซูจีเน้นย้ำความสำคัญของความร่วมมือในประชาคมอาเซียน
โดยระบุว่าความหลากหลายถือเป็นจุดแข็ง
แต่เมื่ออาเซียนต้องเผชิญกับความท้าทาย
ความร่วมมือความเป็นปึกแผ่นถือเป็นสิ่งสำคัญ
ซึ่งจำเป็นต้องเกิดจากความเชื่อมโยง
ไม่ว่าจะเป็นมิติของโครงสร้างพื้นฐานหรือเศรษฐกิจ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือระหว่างประชาชนกับประชาชน
นางซูจีระบุว่าหากจะมองไปข้างหน้าก็จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับเยาวชนรุ่นปัจจุบัน
เยาวชนจำเป็นต้องได้รับการศึกษาและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
เพื่อสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืน
ส่วนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเป็นส่วนสำคัญที่จะก่อให้เกิดความเข้าใจระหว่างกัน
ระหว่างไทยกับพม่ารวมถึงประเทศอื่นๆจำเป็นต้องขจัดกำแพงภาษาให้หมดไป
ยังย้ำถึงปัญหาร่วมในภูมิภาค
นั่นคือยาเสพติดที่อาจเป็นตัวบั่นทอนศักยภาพของเยาวชน
ในการซักถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นางซูจีได้ตอบคำถามถึงกระบวนการสร้างสันติภาพภายในพม่าว่า
หากต้องการให้มีผลอย่างเป็นรูปธรรมจำเป็นต้องเริ่มพิจารณาที่ต้นเหตุความขัดแย้ง
และสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน
พร้อมระบุว่าจำเป็นต้องยึดหลักความรับผิดชอบและพันธกรณี
ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ
ปราธกฐาครั้งนี้ถือเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศ
รวมถึงผู้นำในความเป็นจริงของพม่าของนางซูจี
ซึ่งดูจะให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงระหว่างผู้คนในภูมิภาค
แต่อีกหนึ่งประเด็นอ่อนไหวของพม่าซึ่งกระทบต่อหลายประเทศในอาเซียน
และอยู่ในความสนใจของผู้คนทั้งในและนอกภูมิภาคมาโดยตลอด
แต่กลับไม่ถูกพูดถึงอย่างเฉพาะเจาะจง
ก็คือท่าทีของรัฐบาลพลเรือนพม่า
ต่อการแก้ปัญหาการไร้รัฐและการละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวโรฮิงญา
ก่อนหน้านี้มีรายงานว่านางซูจีย้ำกับผู้เสนอรายงานด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติว่า
รัฐบาลพม่าหลีกเลี่ยงที่จะเรียกชาวมุสลิมในรัฐยะไข่ว่าโรฮิงญา
ขณะที่ล่าสุดโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีพม่าตอบโต้รายงานสถานการณ์
กลุ่มชาติภัณฑ์ในพม่าของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชา
ติ ที่ระบุว่าพบกลุ่มชาติพันธุ์โดยเฉพาะชาวโรฮิงญา
ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนและถูกข่มเหงอย่างกว้างขวาง
กของประธานาธิบดีพม่าระบุว่า
ควรสนับสนุนการปฏิรูปของพม่าที่กำลังดำเนินไป
แทนที่จะมุ่งเน้นปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อน
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน